ดูความเคลื่อนไหวไม่ใช่การเมืองตรง
เป็นสอสอพี่เต้ท้าต่อยลุงตู่นะฮะ
ตอนนี้มีคนเสนอตัวออกมาชกกับพี่เต้แทนลุงตู่แล้วฮะ
ภาพของท่านนี่ดูขวามือนะ
ท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่น

โชว์สเต็ปแบบตัวท่านใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ?
ใหญ่มาก ครับ ร้อยแปดสิบกว่า และน้ำหนักเท่าไหร่ร้อยอัพ
เต้ล่ะเจ็ดสิบต้นโอ้โหคนมันคนละไซส์คนละรุ่นกันแล้วเนี่ย
แต่ว่าสสท่านรัฐมนตรีสุชาติบอกว่าแหมเห็นพี่เต้มันคึกคักเหลือเกิน
เลยซ้อมโชว์ให้ดูเอาอยากเจอกันสักทีไหมล่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ดูท่านสุชาติวางแข้งแล้วใช้ได้นะแน่น
ไม่กล้าให้เห็นว่าเวลาเตะก้านคอ เตะก้านคอเนี่ย
สมมุติถ้าไม่มีไอ้นวมนี่นะรับรองว่ามีอาจสลบกลางอากาศได้
สสพี่เต้ก็เลยเอาน้ำหนักมาให้ดูนะฮะเทียบไปเทียบมาแล้วมันคนละรุ่น
ถ้าอย่างนี้เนี่ยท่านสุชาติต้องลดน้ำหนักต่อยได้รับคำท้า
ท่านสุชาติจะต่อยแทนลุงตู่แต่ว่าท่านสุชาติเนี่ยไปลดน้ำหนักมาก่อน
ท่านสุชาติเลยบอกโหยจะให้ลดน้ำหนักมันยากเหลือเกิน
เต้ทำน้ำหนักได้ไหมล่ะพี่เต้ไปทำน้ำหนักขึ้นมาอีกยี่สิบห้ากิโลกรัม
น่าจะยาก เอามาเลยนี่มันซูโม่ต่อยกันแล้วบ้างน่ะ
น้ำหนักจะใหญ่โตเกินไปแล้วพี่เต้พระรามเจ็ดบอกเอางี้ไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยงเรื่องน้ำหนักแล้วแต่หากจะมีการต่อยกันเนี่ย
ขอถ่ายทอดโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ โอ้โห
วันเวลาสถานที่จะนัดกันอีกทีแบบลูกผู้ชาย
พี่เต้ก็เลยเอาล่ะเห็นท่านท่านรัฐมนตรีสุชาติโชว์ขนาดนั้น
ตัวพี่เต้เองก็มีการซ้อมโชว์ซ้อมโชว์เช่นเดียวกัน
ที่ไหนซ้อมกับค่ายมวยฮะซ้อมอุ่นเครื่องวันแรกนี่เป็นไง
ขอบคุณพี่เต้ขอบคุณค่ายมวยสบุญมีฤทธิ์
การต่อยกันจะมีจริงหรือเปล่าตอบตรงนี้เลยไม่น่ามี
ไม่มีหรอกนะฮะเพราะว่าใช้ความรุนแรงต่อกันเนี่ย

แต่ในโลกโซเชียลมีเดียบอกรู้อยู่แล้วไม่ต่อยกันหรอก
ถ้าไม่ต่อยกันจับต่อยเลยแล้วกัน

เกมเมอร์สอสอพี่เต้เมื่อสักครู่นี้ที่เดินเดี่ยวมา
ส่วนคนนี้ไม่ใช่ลุงตู่นะแต่เป็นท่านสสศิระเจนจาคะ
มาพร้อมกับน้าเอ็ดกรุงศรีวิรัย
เหมือนเป็นโปรโมเตอร์มวย มวยปล้ำ เดินมาด้วย อยากกันนั้นนะ แม่ รุ่ง เตะพระร
แต่ในเกมเนี่ยประหนึ่งว่าพี่เต้เนี่ยชนะทุกทาง
โอ้โห นี่มันเอกราชเก่งทุกทางนี่
สสพี่เต้ เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ไพวัน บางบางคนภาคอยู่อะ อะไรฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะ
คุณต้องการจะบอกอะไรคุณนัทพงศ
คือ ผมว่า หน้าต้องสมิธครับล้วนๆเนี่ยอย่างนั้นแหละ
มันเหมือนมีความผูกพันกันมาแต่ชาติปางไหน
พอเราเห็นหน้าคนภาคมวยปั้ม เฮ้ยทำไมคุ้นๆเหมือนมีญาติข้างบ้านเราหน้าตา เอ้าเฮ้ยไม่ใช่ญาติเรานี่หว่า ใช่ ขอนึกก่อน

โอ้โหผมรู้แล้วว่าเหมือนใคร
คุณยังคิดยัง มีหน้ามาถามว่าเหมือนใครอีกเหรอแชมป์แท็กทีมรัฐบาลนะเฮ้ยเมื่อกี้

เขาทำมาเขาทำมาเป็นเกมมา

พี่เต้บอกพี่เต้เห็นแล้วพี่เต้ถูกใจสิ่งนี้

นี่คอเกมเขาเอาจริงจังขนาดนี้

มีบรรยากาศเหรอมีบรรยากาศอะไรอีกไหม

ชมชม นี่แชมป์แท็กทีมรัฐบาล

แชมป์แท็กทีมรัฐบาลครับ

ขอบพระคุณอย่างสูงปี๊ดครับผม
แต่นะก็แอบกลัวนะ นะครับที่ชนะ
ห้องห้องนี้แล้ว ก็ไปชนะห้องอื่นต่อระหว่าง มาแล้วครับ

พลังประชาบ้านน่าน

เพิ่งได้แชมป์มาสมัยที่เก้าครับ

โอ้จะปิดบัญชีครับอยากกันนั้นนะไม่ได้ลูกเตะพระรามเจ็ดหลับเลย
โหเจ็บสะสมกดหนึ่ง สองยังไม่ยอม
Going harsh impact. เออ clothesline เจอ clothesline บอกเสริมแรงมา This is all
เสร็จเลยครับ โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้ยท่าล็อกพระรามเจ็ด
ไหวไหมครับท่านศิระ ค่ะ

ฟังเพลงเปิดต
เออก็เจ๋งดีนะคะดูแล้วคลายเครียด

โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อว่าเขาทำกันถึงขนาดนี้ได้แล้ว
นี่เหมือนจริงมากพี่เต้นี่โอ้โหจังหวะการเดินนี่ใช่พี่เต้เลย
แต่ว่าพี่เต้ร่างกายใหญ่โตเกินไปนะในการ์ตูนเนี่ยในเกม
ฮะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะคุณผู้ชม